เอาไปต่อที่เรื่องของลุงผวนจำได้ใช่ไหมที่บอกว่าลุงผวนไปขโมยข้าวหมา

คนเข้าใจผิดก็ไปต่อว่าเขาว่าเป็นคนทำไมไปขโมยข้าวหมากิน
สุดท้ายเป็นไงล่ะฮะคุณลุงไม่ได้ทำแบบนั้น
ตอนนี้คนใจดีหลั่งไหลบริจาคให้ลุงล้นหลามจนเกินความจำเป็นแล้ว
คือตอนแรกลุงผวนบอกว่าลุงไม่ได้อยากได้เงินไม่ได้อยากได้อะไรเลย
ลุงก็อยู่ของแกได้นี่แหละแต่ว่าที่แฮปปี้คือได้กินเป็ดย่าง
ชีวิตนี้ไม่เคยคิดว่าจะได้กินเป็ดย่างไอ้ร้านนี้ไง
คนเอาไปให้ทานไงสุดท้ายคุณลุงก็เลยอะเอาของที่คนบริจาคมาเยอะเนี่ย
ไปบริจาคต่อให้กับโรงเรียนแล้วกันนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ
ชบุรีก็บอกว่าลุงผวนเนี่ยนะตอนนี้ได้รับทานน้ำใจจากประชาชนเยอะมากเลยครับ
นำอาหารสุนัขไปให้แล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่ม
คุณลุงก็เลยไปปรึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านว่าทำยังไงดีล่ะของมันเยอะเกินไปแล้ว
ลุงกินไม่หมดหรอกลุงใช้ไม่หมดหรอกก็เลยช่วยจัดสรรข้าวสารอาหารแห้ง
ที่มันเกินความจำเป็นแบ่งออกเท่าเท่ากันไปให้กับโรงเรียนผู้พิการทางสายตา
ไปให้กับโรงเรียนชาวไร่โรงเรียนบ้านหนองยาวและโรงเรียนหุบกระพงในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรี
ซึ่งสิ่งของเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียนกับนักเรียนแล้วก็เป็นการส่งต่อผลบุญกุศล
ให้กลับไปหาคนที่มีจิตอาสาจิตเมตตาทั้งหลายที่ให้กับคุณลุงด้วย
การนำข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กับโรงเรียนแห่งนี้ทั้งหมดสี่แห่งนั้น
ทางด้านของ นายขจรศักดิ์สมบูรณ์ในอำเภอชะอำรวมทั้งฝ่ายปกครอง
แล้วก็โรงเรียนคุณครูต่างร่วมกันเป็นสักขีพยาน
เพราะว่าหลังจากที่ปรากฏเป็นข่าวในสังคมออนไลน์นะครับคุณผู้ชม
คุณลุงเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ลุงเนี่ยพอได้มาปุ๊บคุณลุงก็ให้ต่อหญิงค่ะ